นี้ก็มาจากปัญหายาวนานเหมือนกัน

สร้างความเดือดร้อนต่างนานาให้กับเพื่อนบ้านนะคะ
เดือดร้อนหนักเพราะว่า ป้าข้างบ้านอายุหกสิบ
ไม่พอใจอะไรก็ไม่ทราบรั้วติดกันนะคะ
เอาน้ำปัสสาวะอุจจาระ ราดมาที่บ้านทุกวัน
เมื่อกี้ผมกำลังจะถามว่ารอยอะไรผมไม่ถามแล้ว
เดี๋ยวต้องขออภัยคนกำลังทานอาหารเย็นอยู่ด้วยนะ

นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเราก็เคยเจอข่าวแบบนี้เนี่ยอย่างนี้

คือโอ้โหถ้าเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคุณนัทพงศ

เนี่ยค่ะแล้วโลกออนไลน์ก็แชร์คลิปภาพ
อันนี้นี่จากกล้องวงจรปิดนี่นี่นะคะ

เรียกว่าของเสียมูลต่างเข้ามาในบ้านเนี่ยนะคะ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลท่าทรายสมุทรสาคร
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เอาไม้ทุบกล้องวงจรปิด

ผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณเดือนเพ็ญธรรมพิทักษ์ค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงอายุประมาณหกสิบปีข้างบ้านนี่แหละ
ชอบสาดสิ่งปฏิกูลเข้ามาในบ้านแล้วก็ด่าเธอทุกวันเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วหลังเริ่มทนไม่ไหว

ไปแจ้งความตำรวจมาออกหมายเรียกก็ไม่ยอมไปหาตำรวจด้วย
ล่าสุดปีนเข้ามาในกำแพงแล้วก็ทำลายกล้องวงจรปิด
เขาบอกไปแจ้งความมาสามครั้งก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
นะคะลูกชายก็มีนะคะลูกชายของข้างบ้านก็มี
แต่ว่าลูกชายก็ไม่ช่วยตักเตือนหรือว่าดูแลแม่เลยค่ะ
ชอบสาดสิ่งปฏิกูลเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ด่าทอเราทุกวัน
เป็นเวลานานมากแล้วอะค่ะ
แล้วพอหลังเริ่มทนไม่ไหวเพราะว่าเขาปล่อยสุนัขมากัดเราบ้างอะไรบ้าง
เราก็เลยไปแจ้งความแจ้งความเขาก็ไม่หยุด
พอตำรวจออกหมายเรียกเขาเขาก็ไม่ไป
พอหยุดไปอาทิตย์นึงเขาก็ทำอีกก็ลาดอย่างนี้
ตลอดเวลา จนเราทนไม่ไหวแล้วล่าสุดเขาก็ปีนขึ้นมากำแพงทำลายกล้องเราค่ะ
ทุกข์สะสมจริงนะคะไม่พอใจอะไรหรือว่าต้องการจะสื่อสารอะไรถึงทำแบบนี้ก็ไม่คุยกันนะคะใช้วิธีการแบบนี้
เพื่อนบ้านเขาบอกว่า สองบ้านนี้เขามีปัญหากันมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนะคะ
แล้วก็มีปัญหากันมาตลอดแต่สำหรับคือเขาก็มีปัญหากันเองสองบ้าน
แต่กับบ้านอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เนี่ยนะคะ